เผ็ดแต่เช้าเลยอาจจะระคายเคืองกระเพาะนิดนึง
เรามาเริ่มอัปเดตข่าวแรกกันเลยนะคะ
สำหรับสาวแมทพิรณีแหมต้องบอกว่า ตรงแบบคงเส้นคงวามาตลอด
อย่างล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ภาพรูปอาหารก็ดูจะปกตินะคะคุณผู้ชม
มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ก็ดูปกติแต่ที่สะดุดเนี่ยคือสะดุดคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ
เขาบอกเอาไว้ว่า เปิดตัวด้วยกล้าหน่อยสิห้าวเป้งอยู่แล้ว
โอ้โห พอเจอเม้นต์แบบนี้เข้าไปนะคะ แมทก็รีบสวนกลับทันทีแบบนิ่ม
เธอบอกว่าเปิดหน้าคุณก่อนได้ไหมคะ
โอ้โห คือในไอจีที่เธอโพสต์ไว้นอกจากภาพอาหารเมื่อสักครู่นี้แล้ว
แคปชั่นของเธอคือเปิดใจไง เปิดใจ ใช่ เปิดใจ
ก็เลยมีคอมเมนต์บอกว่าเปิดหน้าเลยสิเปิดตัวเลยสินะ
คุณแมทก็เลยบอกว่าอะเปิดหน้าคุณก่อนแล้วกัน นะคะ
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่
รวมไปถึงมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มาแจกจ่ายสตอเบอรี่
บนอินสตาแกรมใต้ภาพภาพนี้เหมือนกัน
แบ๊วใส่หวานใส่ไปเลยคอมเมนต์นั้นก็ไม่รู้จะตอบกลับมายังไง

จริงแล้วหลายคนสงสัยว่า ทำไมทั้งคู่ไม่ค่อยลงรูปคู่
คุณดูสิขนาดไม่ลงรูปคู่ยังโดนขนาดนี้
แล้วถ้าลงจะโดนถล่มทลายขนาดไหน
เป็นภาพของคุณแมทกำลังช่วยเตรียมอาหาร

กาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งย่านวิภาวดี

พอออกทีนึงก็มีกระแสโจมตีมาทีนึงก็เลย